คุณผู้ชมคะใครฆ่าประเสริฐยังคงเป็นคำถามที่ทั้งครอบครัว
แล้วก็ตำรวจยังตามหาคำตอบอยู่นะครับหลังจากเหตุการณ์วันที่ยี่สิบหก
พฤษภาคมที่มีคนไปเจอร่างของนายประเสริฐชูทรัพย์ถูกทิ้งไว้กลางถนน
สภาพคือถูกฆ่าอย่างโหดเยี่ยมถูกยิงถูกเหล็กแหลมแทง
ถูกฟันหน้าแล้วก็ถูกตีเข้าที่ศีรษะโอ้โหคือโหดเยี่ยมจริง
ตอนนี้เนี่ยตำรวจบอกว่าต้องไล่ตามหากล้องวงจรปิดเพื่อจะตามหาตัวคนร้ายให้ได้
แต่ว่าวันนี้ค่ะจะเรียกว่าเป็นวันรวมครอบครัวก็ได้นะคะ
เพราะว่าก็เป็นวันที่ประกอบพิธีชาปนกิจศพของนายประเสริฐ
คือนายประเสริฐเนี่ยเขาอยู่กันแบบครอบครัวใหญ่
คือเขามีภรรยาเก้าคนแล้วก็มีลูกหลายคน
วันนี้ลูกแล้วก็ภรรยาครอบครัว
ก็มาร่วมทำพิธีส่งนายประเสริฐขึ้นสู่สวรรค์
บ่ายโมงครึ่งนะคะทุกคนก็ร่วมยืนแสดงความไว้อะไรในประเสริฐหนึ่งนาที
แล้วก็เป็นพิธีชาปนกิจนำร่างของนายประเสริฐเข้าเตาเผาค่ะ
บรรดาลูกสาวของนายประเสริฐเนี่ยก็ร้องไห้กอดกัน
เสียใจกับการจากไปของผู้เป็นพ่อนะคะ
คือนายประเสริฐเนี่ยมีภรรยาเก้าคนมีลูกหลายคน

มีภรรยาเนี่ยมีลูกหนึ่งคนทุกคนเลย

มีลูกสาวแล้วเป็นลูกสาวหมดเลยนะแต่ละคนเนี่ย
เป็นลูกสาวหมดเลยแล้วลูกสาวบางคนเนี่ยเห็นหน้าพ่อ

ทีมข่าวได้คุยกับ นางสาวจันจิราชูทรัพย์วัยยี่สิบหกปี

กับนางสาวธัญพรชูทรัพย์วัยสามสิบหกปีลูกสาวคนที่สามนะคะ
ลูกบอกว่าถึงแม้ว่าจะเป็นลูกคนละแม่

วันนี้ลูกก็อยากมาร่วมส่งพ่อขึ้นสวรรค์

ลูกบางคนไม่เคยเจอหน้าพ่อเลยด้วยซ้ำทั้งชีวิต
แต่วันนี้ก็ถือว่าได้มาหาพ่อแล้วก็มาส่งพ่อ

แล้วก็เชื่อว่าตำรวจจะจับตัวคนร้ายได้นะคะ
ดีใจนะพี่นะเราได้มาเจอกัน
เราได้มาเจอกัน ดีใจค่ะ
ได้รู้ว่าพี่อยู่ตรงไหนน้องอยู่ตรงไหน
มีความรู้สึกว่าถ้าเรามีพี่สาวเรามีน้องสาวเนี่ย

มาเจอแล้วก็กอดกันคิดถึงกัน

เราจะไม่ขาดกันเราจะมาหากันตลอด เสียใจอยากกอดพ่ออยากบอกรักพ่อ ไม่มีโอกาสอยากบอกพ่อว่าลูกสาวคนนี้มาหาพ่อแล้วนะ ไม่รู้พ่อเคยหาลูกสาวคนนี้ไหมแต่ลูกสาวมาหาพ่อแล้วให้พ่อไปอยู่บนสวรรค์ชั้นฟ้าในภพภูมิที่ดีนะ
พ่อมา เขาก็ยอมรับว่าเขาเป็นคนเจ้าชู้อะ
แม่ แม่ไม่โกรธไม่เกลียดเขาไม่โกรธ
แม่ก็บอกได้อย่างนั้นแหละบอกว่า ชาติหนึ่งชาติไหนเรา ไม่ต้องพบกันเลยนะพอแค่นี้ ทีนี้สิ่งที่จะช่วยไข
ปริศนาได้ว่าใครเป็นคนฆ่านายประเสริฐเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะต้องไปย้อนดูช่วงเวลาก่อน
ที่เขาจะเสียชีวิตหรือว่าถูกพบเป็นศพนะคะ
ทีมข่าวเราเนี่ยได้ภาพกล้องวงจรปิดมา
วันที่ยี่สิบสามพฤษภาคมแปดโมงสามสิบเก้านาทีนะคะ เห็นนายประเสริฐค่ะ
ใส่เสื้อสีเหลืองกางเกงขาสั้นซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ผู้ชายคนหนึ่ง
เข้าไปในหมู่บ้านบ้านนาปรือห่างจากจุดทิ้งศพประมาณยี่สิบกว่ากิโลเมตรนะคะ
แล้วก็มีมอเตอร์ไซค์อีกคันขี่ตามหลังไปมารู้ก็คือว่า
ลุงประเสริฐเนี่ยเดินทางไปหาญาติ อืม ญาติที่ว่าคือนายประพีเมืองระรื่นค่ะ
ว่าคนนี้น่าจะเป็นผู้ชายคนสุดท้ายที่ได้เจอกับลุงประเสริฐ
นี่นี่จังหวะนี้นะคะที่เราได้ภาพกล้องวงจรปิดมา
เขาบอกว่าวันนั้นเนี่ยประเสริฐขี่มอเตอร์ไซค์พาเพื่อนมาหนึ่งคน
ซึ่งเขาไม่รู้จักตัวเพื่อนหรอกก็มานั่งคุยกันอยู่สักพักหนึ่งที่บ้าน
แล้วนายประเสริฐเนี่ยตัดผมให้เขาด้วยจากนั้นก็นั่งกินข้าวกัน
ที่นายประเสริฐจะขี่รถพาเพื่อนคนดังกล่าวกลับออกไปตอนช่วงเกือบเที่ยง
จากนั้น ยี่สิบห้า พฤษภาคม หนึ่งวันก่อนเสียชีวิตถูกพบเป็นศพ
นายประเสริฐมาหาเขาอีกรอบนึงแต่ว่าคราวนี้มาคนเดียวนั่งคุยกันเล็กน้อย
แล้วก็ถอดแหวนที่ใส่อยู่ที่มือให้กับเขา

อันนี้คือวันที่ยี่สิบสามพฤษภาคมนะคะขามา
แต่ขากลับเขาบอกเขาเป็นคนขี่พาเพื่อนกลับไป

ส่วนวันที่ยี่สิบห้าพฤษภาคมมาหาอีกครั้งหนึ่ง

แต่วันนั้นเนี่ยเขาก็บอกว่าเออนายประเสริฐก็ดูสีหน้าปกติ
ไม่ได้ดูเป็นกังวลหรือว่าเล่าเรื่องอะไรให้ฟังเลย
ตกใจเหมือนกันที่วันที่ยี่สิบหกเนี่ย
มารู้ว่านายประเสริฐถูกพบเป็นศพและถูกฆ่าโหดเยี่ยมแบบนั้น

อืมรู้จักไหมครับเพื่อนคนนั้น

เดี๋ยวก็แกออกไปนั่นเดี๋ยวก็ทอดแว่น

ถ้าผมตามกันไว้ปื้อ

จากนี้ถึงไป เสียชีวิตเลย

พยายามเร่งแกะรอยคนร้ายจากภาพวงจรปิด

ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นช่วงเวลาสี่ทุ่มสี่สิบนาทีค่ะ
โดยจะสังเกตว่ามีรถชนิดไหนผ่านไปผ่านมา

แล้วก็อยู่ระหว่างการสอบปากคำลูกและคนที่เกี่ยวข้องด้วย
โดยเบื้องต้นมีการตั้งประเด็นปมสังหารเอาไว้
สองประเด็นนะคะคือประเด็นความขัดแย้งในวงเล่า
ลักษณะนิสัยคืออาจจะไม่ค่อยยอมคน
อีกหนึ่งประเด็นคือเรื่องความขัดแย้งเรื่องที่ดินค่ะ
ตอนนี้ตำรวจบอกว่าจะตีกรอบเวลาให้แคบลง

ว่าผู้ตายเดินทางไปไหนไปหาใคร
และถ้าสืบทราบได้ก็เชื่อว่าน่าจะตามตัวคนร้ายได้
แล้วก็หาคำตอบได้ว่าใครฆ่านายประเสริฐนะคะ